แล้วก็เมื่อวานนะครับเป็นเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ
ฤดูการปกตินะครับในชุดสีขาว
ทีมชาติทั้งนั้นนะครับวิลาวันอภิญญาพงศ์ นี่เสิร์ฟไปเมื่อ
แล้วก็ปีรุษแป้นน้อยอัชราพรคงยศ
เจอกับทางบางกอกกราสวีซีแชมป์เก่านะครับ
ก็มีปลื้มจิตถิ่นขาวพรพันธ์เกิดปราศเป็นตัวนำชุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ดีทุกอย่างทั้งบอลแรกนะครับบอลสองแล้วก็จังหวะบอลตีบอลสุดท้าย
ชนะไปได้นะครับสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบห้า
แล้วกลับมาชนะในสองเซตหลังนะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้า สิบ

ส่วนรองแชมป์บางกอกกลาสรับไปสามแสน

ซึ่งเป็นแชมป์ไทยแลนดลีก สามต่อหนึ่ง เซต
โดยวันชัยทัพวิเศษกัปตันทีมของโคราชนะครับ

ทีมชายจะรับเงินรางวัลน้อยกว่านะครับแชมป์ในสี่แสน

ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ติดตามกัน
รายการสำคัญชิงแชมป์เอเชียทั้งผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง อ่า